ข่าวต่อไปนี้น่าเห็นใจคุณลุงคนขับรถแท็กซี่จริงนะครับ
คือไปโดนรถฟอร์จูเนอร์ชน
คุณลุงเนี่ยเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าตอนนี้ทุกข์อยู่สองอย่าง
คือหนึ่งรถพังไม่มีใครรับผิดชอบนะฮะ
แล้วก็ไปตีไปตีราคามาแล้วนะ

แล้วจะเอาที่ไหนเครื่องมือที่ไหนทำมาหากินตอนนี้นะครับ

ดูดูนี่มีลูกศรนำสายตามาให้เห็นสองอย่างเลย
ทั้งแท็กซี่แล้วก็รถฟอร์จูเนอร์ชนกันแล้วครับ

คุณลุงวินัยสืบพิไลครับอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ

คือถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็
ตัวเองนะฮะบาดเจ็บแล้วก็รถเสียหายหนักเลย
เล่าเรื่องราวนี้บอกช่วงตีสองของวันจันทร์ที่ผ่านมา
น้องชายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเอารถแท็กซี่ไปนะครับ

ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นไหมมีคนโบกเรียกอยู่อะนะครับบริเวณเอ่อ
แต่ระหว่างนั้นรถฟอร์จูเนอร์คู่กรณีที่ขับมาด้วยความเร็วนะครับ
เหมือนจะเสียหลักมาพุ่งชนท้ายรถแท็กซี่ของเขาอย่างจัง
จนรถเนี่ยเหินขึ้นไปบนทางเท้า
ขณะที่คู่กรณีขับรถหนีไปเลยฮะ
นี่ครับโอ้โหดูสภาพน่าจะชนแรงนะเนี่ย
นะฮะตอนนี้เนี่ยเขาเอารถไปที่อู่
เตรียมจะซ่อมแหละแต่อู่ประเมินราคาบอก
แสนกว่าลุงแสนกว่าจะเอาตังค์ที่ไหนซ่อมมาลุงบอก
เพราะว่าเงินแสนในสถานการณ์แบบนี้นะ
โอ้โหเยอะมากหาเงินก็ยาก
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นสีเห็นทะเบียนรถของคู่กรณีชัดเจน
แล้วก็อยากให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบ

เขาบอกไม่ได้ขออะไรมากเลยซ่อมรถให้ใช้ได้ก็พอ

คนกำลังจะโบกรถคนหนึ่งแกก็โบกรถแกก็ชะลอก็ได้ก็ชะลอรถ
พอชะลอรถแล้วทีนี้คันข้างหลังที่เขาออกมาจากซอยอุดมศุกร์เข้ามาด้วยความเร็ว
ก็สาดโค้งออกมาอย่างแรงเลยแล้วก็มาชนท้ายเรา
ครับพอชนเสร็จแล้วก็เขาก็ไปเลย
ตอนนี้ก็ช่างประเมินราคาซ่อมอยู่ก็ประมาณที่ แสนแสนต้นๆนะครับ
อยากจะฝากไปถึงนะครับ คุณที่ขับรถในคืนวันนั้นน่ะ
ผมไม่สามารถทราบได้ว่าคุณเมา หรือคุณตกใจแล้วที่หนีไปนะฮะ
ถ้าคุณรู้สึกตัวแล้วเนี่ย ออกมาดูแลกันเถอะครับ
เรามาช่วยเหลือกัน เพราะว่าผมก็ลำบากนะครับ
กว่าจะผ่านโควิดมาได้ เราก็ลำบากมาก

ทำมาหากินชีวิตมันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับติดลมสองอย่างเลยทำมาหากินไม่ได้ตอนนี้กับไม่มีเงินซ่อมรถครับ ค่ะ
ช่วยกลับมารับผิดชอบด้วยนะคะ ฮะ